ในยุคที่ผมเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ คงจะไม่มีการ อนุญาต นะครับให้ บุคคลธรรมดาทั่วไปสามัญชนทั่วไปได้ มีมีใบอนุญาตพกปืนไปไหนมาไหนได้
ละที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้ จากนี้ไป
งั้นก็เดี๋ยวลองดูซิซึ่งก็ต้องบังคับกัน แจ้งกับผม
เมื่อ น่าจะวันจันทร์หรือวันศุกร์นะครับผมจำจำไม่ได้แล้ว
วันจันทร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ก็ต้อง จะไปดูแลคนในครอบครัว
ท่านมีมีความมีความประสงค์จะลาออก
รับประกันรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีความกดดันใดๆ
ก็ได้รายงานผมว่า ยังจะขอให้ท่านได้ทบทวน

ท่านคะขอคร่าวๆเรื่องปืนวันนี้จะประชุมเรื่องอะไรบ้าง ในส่วนของเรื่องปืนที่จะประชุมวันนี้จะมี หืม ก็วันนี้ก็ให้
ไม่ได้เป็นการประชุมคณะกรรมการอะไร

ข้อกฎหมายกฎกระทรวงพรบซึ่งเกี่ยวข้องกับอาวุธอาวุธ ปืนนะครับอาวุธอะไรที่สามารถทำทำทำ ทำอันตรายให้กับผู้คนได้
ก็ให้เข้ามากองกันดูให้หมดแล้วก็ดูที่ว่าตรงไหนที่เราจะต้องควบคุม
อย่างไรนะครับ ก็ได้ให้นโยบายไปแล้วว่าในยุคที่ผมเป็น
ให้ บุคคลธรรมดาทั่วไปสามัญชนทั่วไปจะได้
แต่ว่าต้องต้องไล่ไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น อันนี้รวมถึงการที่จะนำมาดัดแปลงอะไร
ของเล่นอย่างเงี้ย ก็มันทำอันตรายกับชีวิตได้แล้วก็มันไปดัดแปลง เป็นอาวุธที่ร้ายแรงได้

แสดงว่าจะขยายขอบเขตของกฎหมายให้ไปถึงเรื่องของสิ่งเทียมอาวุธด้วยใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่ก็
ก็ได้เรียนท่านไปแล้วว่าแล้วตรงไหนที่มันติดปัญหา ด้วยกฎหมาย ตั้งแต่ปีอะไร สองพัน สี่
กว่ามั้งอย่างเงี้ยก็ต้องมา ถ้ามีความจำเป็นต้องแก้ไขพรบก็แก้ไข
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีนโยบายชัดเจนที่จะให้ จำกัด กับการใช้ อาวุธปืนเหล่านี้
เรามีการประสานกับทางตำรวจ
ตัวอย่างผมก็ได้ให้ให้แนวคิดท่านอธิบดีกรมการปกครองมาแล้วบอกว่าไม่มีแล้วนะที่คนบอก
ไม่ได้แล้วไม่ได้อีกต่อไป ปืนหรืออาวุธต่างๆอาวุธ ที่จะใช้ป้องกันตัวเอง
หรือสามารถทำร้ายชีวิตคนอื่นได้ถ้าจะมีการพกพาได้ก็พกพาได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง
เรื่องประชุมนะครับ ตรงไหนที่ต้องประสานกับหน่วยงานอื่นเราก็เราก็ต้องประสานตรงไหนที่เราสามารถทำได้
กรณีเด็กอายุ ต่ำกว่า เท่าไหร่บรรลุนิติภาวะ
ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ไม่ควรที่จะมีโอกาสเข้าไปซ้อมยิงปืน
อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าการบอกว่าโอ้ ต้องมีใบพกปืน
เพราะว่า ไม่ได้เอาไป ยิงใครหรอกแต่ ระหว่าง การนำนำไปซ้อมไปซ้อมที่สนามยิงปืนอะไร
อย่างนี้เป็นต้น ก็เลยต้องมีใบอนุญาตพกปืน

คนที่ดูเรื่องการยิงปืนเป็นกีฬาก็ฝากปืนไว้ที่สนามยิงปืนเอาออกมาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น
ก็เป็นแนวทางที่เราก็ต้องให้ไปแต่ว่าการออกมาเป็นระเบียบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็ต้องให้ทางกรมการปกครองซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติได้นำเสนอมาด้วย นะ
วันนี้ไม่ได้มีการประชุมแบบเป็นคณะกรรมการหรือเป็นอะไรก็มีการ พอดีอยู่ที่นี่
วันนี้ไม่ได้เข้ากระทรวงมหาดไทยก็เลยประชุมต่อเนื่องไป โอเคนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ